เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับช่วงนี้ถ้านักท่องเที่ยวจีนเข้ามาในบ้านเรา
ต้องดูแลเขาอย่างดีนะ ใช่ค่ะแล้วยิ่งช่วงวันชาติเขาเนี่ย
คือส่วนใหญ่เป้าหมายหลักเลยก็จะมาที่บ้านเรา
แล้วบ้านเรากลุ่มตลาดนักท่องเที่ยวจีนเป็นตลาดใหญ่เลยนะ ใช่แต่ตอนนี้นะฮะ
อาจจะมีการเบี่ยงเบนการท่องเที่ยวออกไปที่ญี่ปุ่นบ้างนะครับ
เพราะว่าจีนเขาก็รับรู้เรื่องราวในบ้านเราที่เกิดกับนักท่องเที่ยวของเขานะครับ
แต่นักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้ามาเมืองไทยนะที่มาแล้วมาเที่ยวแล้ว
เขายังยืนยันนะครับว่าประเทศไทยมีความปลอดภัย
แต่ว่ากระแสข่าวลบที่แพร่สะพัดออกไปไม่ว่าจะเป็นเรือร่มที่ภูเก็ต
ไข้เลือดออกระบาดจนมาถึงเจ้าหน้าที่สนามบินดอนเมือง
ทำร้ายร่างกายของนักท่องเที่ยวจีน
ก็นี่แหละครับทำให้นักท่องเที่ยวจีนบางกลุ่มก็หันไปเที่ยวญี่ปุ่นแทนนะครับ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณธิตภาสิริพิพัฒน์ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
นักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางมาพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามในวันนี้
มีจำนวนบางตากว่าปกติ ตำรวจท่องเที่ยวและพ่อค้าแม่ค้าในบริเวณดังกล่าวบอกว่า
ตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมานักท่องเที่ยวจีนน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด
ทัวร์จีนและมะคุเทศภาษาจีนเชื่อว่าเหตุเรือล่มที่จังหวัดภูเก็ต
คือปัจจัยหลักที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนแผ่นดินใหญ่เดินทางมาไทยน้อยลง
ประมาณสี่กรุ๊ปกรุ๊ปหนึ่งประมาณหกวัน เหลือสักประมาณ หนึ่งถึงสอง กรุ๊ปมีส่วนฮะเพราะว่ามันโดนโจมตีค่อนข้างจะ แรงเพราะทุกวันนี้มันอะไรก็คือโซเชียลหมดเลยฮะ
นับตั้งแต่เหตุเรือนักท่องเที่ยวจีนล่มที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
นักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้าประเทศไทยน้อยลงกว่าปีที่แล้วอย่างเห็นได้ชัด
ตลอดเดือนกรกฎาคม นักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้าไทย เก้าแสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน
น้อยกว่าช่วงเดียวกันกับปีที่แล้ว แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง คน
ส่วนเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้าไทย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด คน
น้อยกว่าปีที่แล้วและในเดือนตุลาคมซึ่งถือเป็นช่วงหยุดยาว
เนื่องในวันชาติจีน มีรายงานว่ายอดจองกรุ๊ปทัวร์ลดลงกว่าครึ่ง
นักท่องเที่ยว จีน รายนี้ เล่าให้ทีม ข่าวไทยรัฐทีวี ฟัง ว่า 然后呢， 泰国 非常 气我的 情况 安全。
เมื่อเดือนที่ผ่านมาได้ยินข่าวเรือล่มที่จังหวัดภูเก็ตบ่อยมาก
แต่ก็มองว่าเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติและอุบัติเหตุมากกว่า
พอมาถึงเมืองไทยแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรน่ากลัว
ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่ปลอดภัย
ส่วนคลิปเจ้าหน้าที่สนามบินทำร้ายชาวจีน
นักท่องเที่ยว ส่วนใหญ่บอกว่า ยังไม่ เคยเห็นคลิปดัง กล่าว 然后呢， 泰国非常 静 而且非常安全。
แต่ก็เข้าใจว่าหลายข่าวลบที่เกิดขึ้น
ทำให้เพื่อนคนจีนบางส่วนไม่กล้ามาประเทศไทย
ระบุว่าประเทศไทยสูญเสียตำแหน่งจุดหมายปลายทาง
ในการเดินทางท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับหนึ่ง

ในวันชาติจีนให้กับญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก
หลังจากสถานทูตจีนได้ออกคำเตือนชาวจีน

ให้ระมัดระวังสภาพอากาศแปรปวน
โดยเฉพาะในจังหวัดภูเก็ต พังงา และกระบี่
จะมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางออกนอกประเทศ
ในช่วงนี้ถึง เจ็ด ล้านคน
เพิ่มขึ้นจาก หก ล้านคนเมื่อปีที่แล้ว